เหตุวัยรุ่นวัยรุ่นกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากงานพระสมุทรเจดีย์
แต่ว่าระหว่างทางเขาดันไปเจออริเจ้าถิ่นค่ะพี่ก๊อฟเจ้าถิ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
คนที่ประสบเหตุว่ามึงแน่เหรอทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันนะคะ
แล้วก็เหมือนกับตัวฝั่งคนที่โดนข่มขู่เองเขาก็บอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเงียบ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาดีเลยพี่ผมไม่ได้ตะโกนด่าฝั่งเจ้าถิ่นขาใหญ่เลยนะ
แต่แล้วจู่ปรากฏว่าโอ้โหชักปืนออกมาแล้วขู่ว่ามึงแน่เหรอแล้วจะไล่ยิงแบบนี้
สุดท้ายคุณผู้ชมรู้ไหมคะเขาหนีวัยรุ่นในพื้นที่จนกระทั่งพุ่งชนกับรถยนต์บาดเจ็บ
นี่คือบาดเจ็บเพราะว่าชนกับรถเก๋งที่อยู่ระหว่างทางที่มีการซิ่งหนีปืน
เหตุการณ์นี้นะคะหลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งตำรวจสภ.สำรงเหนือพร้อมกับกู้ภัยค่ะ
ก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเป็นเหตุการณ์วัยรุ่นนะคะไล่ทำร้ายกัน
ก่อนที่มอเตอร์ไซค์ของคนที่ถูกไล่ทำร้ายจะพุ่งชนรถเก๋งจนมีผู้บาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกศรีเทพารักษ์ศรีเทพานะคะ
ในพื้นที่ตำบลหนองสำโรงเมืองสมุทรปราการค่ะ
คนเจ็บหนึ่งคนวัยสิบหกปีคือนายอานัทมีบาดแผลก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ใกล้กันก็มีมอเตอร์ไซค์คนเจ็บนะคะจอดอยู่ค่ะ
แล้วก็มีรถเก่งคู่กรณีที่มอเตอร์ไซคันนี้ไปพุ่งชน
ซึ่งเป็นรถเก๋งสีบรอนก็จอดอยู่ในสภาพที่ด้านหน้าก็มีร่องรอยเฉียวชนพังยับเยินเหมือนกันนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามเพื่อนคนเจ็บค่ะนายวีรพัฒน์วัยสิบหกปี
เพื่อนบอกว่าพี่ครับผมเนี่ยกับเพื่อนคนที่โดนไล่ยิงเนี่ยนะ

ขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากงานนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดี
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านขี่มอเตอร์ไซค์มาเงียบเลยครับผม
ไม่ได้มีการตะโกนด่าหรือว่าท้าทายใคร

ช่วงที่แบบจะกลับบ้านในช่วงซอยทรัพย์บุญชัย
ระหว่างนั้นปรากฏว่ามันมีวัยรุ่นเจ้าถิ่นอะค่ะ

ยกพวกกันมาสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสองกันมา
แล้วก็มีการตะโกนด่าถามพวกผมว่ามึงแน่นักเหรอ
แล้วก็มีการชักปืนออกมาข่มขู่โอ้โหด้วยความที่ตกใจค่ะพี่
ผมกับเพื่อนหกคนเนี่ยก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งกันหนีตาย
สุดท้ายก็เลยมาเฉียวชนแล้วก็เสียหลักโอ้โหชนกับรถเก๋ง
กระทั่งได้รับบาดเจ็บแบบนี้
ฟังเพิ่มเติมจากเพื่อนคนเจ็บหน่อยค่ะ เข้าเลนเกินไป ขี่ได้ประมาณถึงเกือบถึงปั๊มน้ำมันพี่แล้วนี้ขี่ออกมามันมียูซีอัดสองมาพี่เขาบอกว่ามึงแน่มากเหรอเขาพกปืนออกมาพี่ ใช่พี่ผมผมก็เลยวนมานี่พี่แล้วก็ออกมานี่พอดีแล้วก็มารวมกันตรงนี้พี่ แล้วก็แล้วก็เลย ขี่แยกเข้านี่ครับพี่ แล้วรถแล้วแล้วมันก็มีรถเก๋งขี่มาไล่ยิง แล้วตอนนี้ ล้มได้ไงอ่าแล้วแล้วล้มได้ไง พี่แล้วนี่ก็มาเหมือน
ปาดเข้าเลนเกินไปพี่เลยชนเลย นี่ค่ะทีนี้เบื้องต้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการสืบสวนกันต่อไปว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น

ก็เป็นหนึ่งในหกกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนั่นแหละ

ที่เป็นคู่กรณีกับตัวผู้บาดเจ็บเอง

คนขับรถเก่งสีบรอนเนี่ยเขาก็บอกว่าวันนั้นเนี่ย
คือผมก็ขับรถมาด้วยความเร็วปกติแต่แล้วจู่จู่โอ้โห
กลุ่มมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บเนี่ยมาด้วยความเร็วเหมือนหนีอะไรบางอย่าง
รีบมากแล้วฝ่าไฟแดงพุ่งชนหน้ารถผม
จนกระทั่งร่างเขานี่ถลายไปแล้วก็บาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
ผ่าไฟแดงมาแล้วก็โผล่เขามาจากฝั่งเนี้ยแต่เขาแผ่ข้ามมา
แผลข้ามมาฝั่งนี้เลย เขาเขาเป็นฝ่ายมาชนเราใช่ไหมครับ
คือเขามาปาดเนี่ยพี่ผมว่าเห็นไม่ชัดแต่น้าสายตรวจเมื่อกี้เขาเห็น
ใช่ครับเขามาจากทางนู้นแล้วเขาก็ข้ามมาเลยแบบข้ามตัดข้ามตัดหน้ามา
หลังจากนี้นะคะตำรวจก็จะมีการสืบสวนเพื่อตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ชักปืนขู่เขา
เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ